อีกหนึ่งศึกสำคัญนะครับซึ่งมีนักสู้ไทยนะครับ
ไปแข่งขันด้วยนั่นก็คือวันแชมป์เป็นชิปนะครับ
ซึ่งเป็นสังเวียนที่ถือว่าสุดยอดแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในเชียร์สำหรับศึก
ตุ๊กตาทองก็ได้โอกาสเผชิญหน้ากับคู่ชกของตัวเองครับ
เป็นงานที่จัดขึ้นมาถ้าใครจำกันได้นะครับ
ตอนเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะหาตึกที่สูงมากนะครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนั้นได้สัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายภาพในโลเคชั่นที่สวยๆของแต่ละประเทศนะครับ
สำหรับคู่ที่เราต้องติดตามแล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับ
พิกัดแบนตัมเวทที่ผ่านการตรวจร่างกายแล้วก็ช่างน้ำหนักแล้วอยู่ที่ หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม
สังเวียนนี้ไปแล้วที่ย่างกุ้งเมียนมา เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วยกัน
เอาชนะคะแนนเมดี้ซาตูจากฝรั่งเศสก็ร่วมเชียร์ตุ๊กตาทองนะครับ
คู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับ
วันในรุ่นสตอเวทหญิงของสงจิ้งหนานเจอกับซามาราซานโตสผู้ท้าชิงชาวบราซิล
เสาร์นี้ครับแปดกันยายนไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดในเวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ส่วนเดือนตุลาคมห้ามพลาดนะครับต้องบอกกันเนิ่นศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
เจอกับอีรานดีแอสนะครับผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมในเวลา สามทุ่มครึ่ง
ศรีสะเกดจะขึ้นเป็นคู่เอกประมาณห้าทุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูผ่านทางออนไลน์แบบเต็มๆยาวๆ
ก็ดูกันก่อนหน้านี้ได้แล้วค่อยเปลี่ยนมาทางทีวีนะครับ
ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งโดยประมาณครับ